ดูที่นครศรีธรรมราชบ้าง
เมื่อวานนี้ฝนตกถนนลื่น

เสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็แม่ลูก
รวมถึงลูกสะพ้ายได้รับบาดเจ็บครับ

จะกลับบ้านที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เหลือระยะทางไม่ถึงแค่สิบห้ากิโลเมตร

รถกระบะคันนี้เลยเสียหลักลงข้างทาง
บนถนนสายทุ่งใหญ่หลักช้างตำบลปริก
พุ่งชนเสาป้ายเตือนของแขวงการทาง

คนที่นั่งมาด้วยก็มีทั้งพ่อแม่ลูก

เจ็บยกคันคนละเล็กละน้อย

ชาวบ้านขนานนามนะคุณว่าอะไรรู้ไหมคุณ

แสดงว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย

มีทั้งเหตุใหญ่ที่มีผู้เสียชีวิต

ที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นเดียวกัน
ชาวบ้านบอกว่าถนนตรงนี้มันแคบ

มีรถวิ่งสัญจรไปมามาก
ไอ้เส้นจราจรตรงกลางเนี่ยเป็นยังไงฮะ

ทีนี้แหละครับก็ขับกัน

แล้วก็เป็นถนนที่ใช้งานมานานตั้งแต่

ไม่มีการปรับปรุง
ไม่มีการขยายไหลทาง

ก็มักจะทำให้ถนนมันลื่นปื๊ดลื่นปลื๊ดรถเสียหลักลงข้างทาง

อันนี้แสดงว่าเกิดจากทั้งเรื่องของถนนเอง
แล้วก็เรื่องที่เติมลงมาก็คือฝนตกเมื่อคืน
ครับเส้นทุ่งใหญ่หลักช้างตำบลปริกนะฮะ
ก็แจ้งทางหน่วยงานเดี๋ยวเราจะประสานให้อีกทีนะครับ

ส่วนหนึ่งนี่มาจากฝนเหมือนกันนะคะ
นี่เป็นรถกระบะวิ่งฝ่าฝนมา
แต่ทีนี้เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าหน้าห้างสรรพสินค้า
ซีสาขาบางพลีสมุทรปราการ

พบผู้บาดเจ็บอาการสาหัสนะคะ
เป็นผู้ชายติดอยู่ในรถสองคนค่ะ
ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำตัวออกมา
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสาม

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นรถคันนี้ขับมาเร็วเหมือนกัน

พุ่งชนเสาป้ายการจราจรก่อน

เรื่องต้นคาดว่านอกจากรถจะขับมาด้วยความเร็วแล้ว
ยังประกอบกับมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
ที่ผ่านมาที่สมุทรปราการทำให้ถนนลื่น

ไปดูที่ฉะเชิงเซากันบ้างนะครับ
นางสาวขวัญฤทัยทองพันช่างสาวโรงงาน

ระหว่างทางเจอรอปภขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมา
ทำให้ชนประสานงานกันเต็มแรงนะครับ

สาวโรงงานได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนนี้หนุ่มรอปภบาดเจ็บเล็กน้อย
ยังสามารถให้การกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ

บุรีรำเจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
ต้องใช้เท้าถีบประตูรถให้เปิดออก
ก่อนจะนำตัวนายกุหลาบชะกันสินคนขับ
ซึ่งบาดเจ็บสาหัสติดคาในรถออกมา
แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

โดยจอดรถกลางถนนสายนางรองประคำ
หน้าลานข้าวโสพลพืชผล
เพื่อรอที่จะเลี้ยวเข้าลานข้าวที่อยู่ฝั่งขวานะ
แล้วก็มีรถกระบะบรรทุกสินค้าของนายวิชนุกอ่อนชาผิวเนี่ย
่งหน้าไปอำเภอนางกรองมาพุ่งชน
จนทำให้นายกุหลาบบาดเจ็บสาหัสติดคารถดังกล่าวนะครับ
และในวันเดียวกันนี้เองบนถนนสายนางรองประคำนะครับ
ก็ห่างจากจุดเกิดเหตุแรกที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย

มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกรายนะครับ
เป็นรถเก๋งเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ก็เป็นสองเหตุซ้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่เดียวกันนะครับ